มาดูความคืบหน้านะคะเรื่องของพีช

หลังจากที่โกหกว่ามีคนไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงตัวเอง
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบ เก้าสิบล้านบาท
งวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่าจะออกมาสารภาพ

แต่สิ่งที่ทำไปอะไรที่เป็นความผิดตามกฎหมาย

ถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานะคะ
ตำรวจสพโฆขามก็คุมตัวในพีชค่ะ
นายธนวัฒน์คำแหงพลหรือพีชนะคะ
เป็นผู้ต้องหาสี่ข้อหานะคะ

ช่อกงประชาชนกรณีหลอกลวงให้หลงเชื่อ

ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ในการตัดแปะลอตเตอรี่
ก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรสาคร

คัดค้านการประกันตัวนะคะ

ตีราคาหลักทรัพย์ สามแสนบาท
และไม่มีการกำหนดเงื่อนไขอะไรนะคะ
สารท่านนัดให้มารายงานตัวต่อสาร ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
หลังจากได้รับการประกันตัวออกมา
พีชบอกว่าจะขอกลับไปนอนที่บ้าน

แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะกลับมาเคลียร์นะ

ไม่ว่าจะไลน์สั่งหรือว่าอะไรเนี่ยจะเคลียร์ให้หมด
เพราะว่ายังคงขายลอตเตอรี่ต่อไป

หลังจากนั้นก็จะยังคงมีอาชีพขายลอตเตอรี่ต่อ
ส่วนคำให้การพยานหลักฐาน
ก็ให้พนักงานสอบสวนไปหมดแล้วนะคะ
ยังขอยืนยันตามที่เคยแถลงข่าวไป

ก็พูดไว้แค่นี้ไม่ให้อะไรเพิ่มเติม
การช่อกงเนี่ยพีชยืนยันแบบนี้นะคะ
บอกว่าทำคนเดียว
ยืนยันว่าทุกคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นแฟนเป็นยี่ปั๊ว

ไม่ได้ทำเพื่อกลยุทธ์ทางการตลาด

ก็บอกว่าจากครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่

หลังจากนี้จะไม่ขายลอตเตอรี่เกินราคาอีกแล้ว
แต่ถ้าหากจำเป็นต้องขายเกินราคา

ถ้าหากว่าจำเป็นต้องขายเกินราคา
พีชบอกว่าก็กรณีเลขหายาก

ก็เดี๋ยวจะคุยทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน

เพราะว่าไม่อยากถูกจับดำเนินคดีอีกนะคะ
ชนและพี่ๆน้องๆเพราะว่าผมต้องออกไปแล้วก็ประกอบอาชีพเดียวที่ผมมีอยู่ก็คือขายลอตเตอรี่ ผมก็จะทำตรงนั้นให้ดีที่สุด ส่วนในเรื่อง
คดีก็ ผมก็ให้การกับชั้นตำรวจไปหมดแล้ว ก็ต้องเคลียร์หวยที่ลูกค้าเขาสั่งจองมา ให้หมดทุกคนครับ เดี๋ยวผม ให้นอนสบายใจสักคืนหนึ่งก็จะเดี๋ยวนั่งดูรายชื่อว่า

มูลค่าเยอะไหมคะที่เราต้องเคลียร์ ไม่ไม่ไม่เยอะครับก็

ครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าผมเป็นทำการเล่นของผมเอง
พีชพูดแบบนี้ด้วยนะบอกว่าผมขอให้เคราะหกรรมครั้งนี้
มากน้อยแค่ไหนก็ช่างขอให้ตกมาที่ผมเพียงคนเดียว
และให้ผลบุญนั้นส่งผลให้ลูกค้าของผมถูกรางวัล
อ๋อเหรอ โอ้โห ใช่ค่ะ เนี่ย
มาดูแนวทางในการต่อสู้คดีกันหน่อยค่ะ
ทนายความของพีชก็คือว่าที่เรือตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์นะคะ
ก็บอกว่าจากนี้ต้องรอว่าทางอายการจะสั่งฟ้องในข้อหาอะไรบ้าง

รวมไปถึงประเด็นว่าจะเข้าข่ายช่อกงประชาชนหรือเปล่า
ก็อยู่ที่พยานหลักฐานของตำรวจว่ามีมากน้อยขนาดไหน
ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่พีชอยู่ศาล

ไม่มีญาติไปรอรับหรือไปให้กำลังใจเลยนะคะ

มีแค่ทนายความมีแค่นายประกัน
ที่ได้รับมอบหมายจากครอบครัวให้ไปดำเนินการเท่านั้นนะคะ

ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าแฟนจะขอเลิกเนี่ยนะ
แต่ว่าทางแม่เขาก็บอกว่าไม่มีนะถึงขั้นขอเลิกอะไรเนี่ยนะครับ

มีคนที่เขากำลังเดินหน้าอยู่ว่าไม่ใช่ในพีชคนเดียวแน่

ก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
วันนี้เดินทางไปยื่นหลักฐานแล้วก็เป็นพยานเพื่อเอาผิด
กับผู้ร่วมขบวนการกับนายพีช
นำหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอที่แฟนสาวของนายพีช
ให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าพีชขายหวยเก้าสิบล้าน
แล้วก็ภาพนิ่งต้นคั่วสลากที่พีชอ้างว่ามีคนถูก
เอาไปมอบให้กับพลตมตรีมานะอินพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
นายอัจฉริยะบอกว่าเชื่อว่าการกระทำของนายพีช
เข้าข่ายช่อกงและทำเป็นขบวนการ
มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน
แฟนสาวและยี่ปั๊วร่วมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน

เบื้องต้นเชื่อว่ามีไม่ต่ำกว่าสี่คน
ที่แน่ก็คือในพีชกับแฟนสาว

มั่นใจว่าพยานหลักฐานที่นำมามอบให้กับตำรวจ
จะสามารถเอาผิดในพีชกับพวกได้
ในข้อหาช่อกงประชาชนแสวงหาผลประโยชน์เพื่อการค้า
คือคุณอัจฉริยะบอกว่าตำรวจต้องไปตามเอาโทรศัพท์
ของแฟนสาวในพีชของแม่ในพีช
แล้วก็ยี่ปั๊วที่นายพีชไปเอาลอตเตอรี่มา

เพื่อจะดูว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
เขาส่งข้อความหากันยังไงบ้างในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น

ใช่ตรงนั้นอาจจะชัดเจนที่สุดคุณอาชิระบอกนะครับ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกแฟนสาวของนายพีชแล้วนะครับ
รวมทั้งน้องสาวแล้วก็เพื่อนน้องสาวที่ทำหน้าที่ช่วยในพีช
ขายลอตเตอรี่ที่แผงด้วยมาให้ปากคำ
ส่วนพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะนำมามอบให้
ตำรวจจะดำเนินการตรวจสอบว่ามีประโยชน์ต่อสำนวนคดีอย่างไรบ้าง
หากพบว่าพยานหลักฐานนั้นเชื่อมโยงถึงใคร
ก็จะออกหมายเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่มเติม
ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าหลักฐานจะสาวไปถึงหรือไม่อย่างไร